สำหรับเรื่องที่หลังจากจบคอนเสิร์ตของพี่โอมค็อกเทลเขานะคะ
ระหว่างทางกลับบ้านค่ะไปเจอกับกลุ่มจิ๊กโกกลุ่มหนึ่ง
ระหว่างที่น้องรอคุณพ่อมารับนั่นเองนะคะ
ซึ่งทางวงค็อกเทลเองออกมาประกาศผ่านทางเพจเฟซบุ๊คของตัวเองค่ะ
บอกว่าจะขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแฟนคลับคนนี้

รวมไปถึงออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้ทั้งหมดนะคะ
กว่าผู้เสียหายนี้นะคะจะได้รับความยุติธรรม
ล่าสุดค่ะพี่โอมปันทพลออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังด้วย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามพี่โอมดูดีกว่าค่ะ
เราเข้าไปช่วยเหลือคนแบบยิ่งใหญ่อะไร

มาณนึงคือวันก่อนน้องน้องน้องน้อง
เพิ่งขึ้นไปร้องเพลงกับผมที่อีกร้านหนึ่งก่อนหน้านั้น
เราพยายามขีดเส้นใต้ในเรื่องของการอ่า
ช่วยเหลือแล้วก็ชดเชยความเสียหาย

ประเด็นการทำผิดหรืออะไรก็ตามให้เป็นประเด็นไปตามกฎหมาย
แค่นั้นเองครับจริงถ้าพูดตรงมันคือคดีทำร้ายร่างกาย
ถามว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจแต่ว่าไม่ใช่คดีที่มีความยาก
ไม่ใช่คดีซับซ้อนเราก็ช่วยเหลือให้ความเข้าใจ
ธรรมดาครับไม่มีอะไรเลยครับเรื่องตัวน้องเองก็คุยกันครั้งสุดท้าย
น้องก็น้องก็ค่อนข้างผมคอนเสิร์ตเรื่องการชดเชยแก้ไขมากกว่า
เพราะงั้นผมก็รู้สึกว่าสุขภาพน้องเขาดีขึ้น

เดี๋ยวความยุติธรรมจะต้องกลับมาหาน้องผู้เสียหายอย่างแน่นอนนะคะ
เกิดว่าคุณโอมแล้วก็สมาชิกวงค็อกเทลออกตัวแรงกันขนาดนี้นะคะ
คอยดูแลน้องโอ้โหถือว่าเป็นศิลปินที่ใจได้อยู่นะคุณ
ดูแลกลุ่มแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลยนะคะคุณผู้